ลุ้นกันหน่อยค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของหนุ่มเกรทวรินทรและคุณหมอออน
คุณผู้ชมคือมันมีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยเขาได้เลิกรากันไปแล้ว
เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์ไปพร้อมกันนะคะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าคุณหมอคนสวยโสดวงเล็บจากข้อมูลที่มีมา
โดยหนุ่มเกรทเองค่ะเจอสื่อมวลชนก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
สถานะความสัมพันธ์ยังคงคลุมเคลือและอยู่ในช่วงปรับความเข้าใจกัน
ยังไม่ขอพูดอะไรมากค่ะ
ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาก็ มันก็เหมือนเหมือนเดิม
ไม่ถึงขนาดนั้นเรียกว่ามันเป็นกระบวนการ ทำความเข้าใจแหละเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้มาสักพักแล้วพอแล้วแหละพอแล้วแหละโอเค เออก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าคุณหมอออนเนี่ยไม่โสดนะ แต่ดีเจเจมส์ก็ตอบไปว่าโปรโมทว่าโสดมันเท่กว่า เรื่อง ค่ะ อืม
จริงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรออีกทีนึงละกันนะด้านนักแสดงหนุ่มอเล็กธีรเดชเองก็เพิ่งจะควงหวานใจเต้ยจรินพรพร้อมกับกวนเพื่อนไปเที่ยวญี่ปุ่นซึ่งพอถึงไทยปุ๊บค่ะรีบทำเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิดสาวเต้ยทันทีนะคะส่วน

คู่จริงสักทีนึงแต่ฝ่ายชายก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เพื่อน
พี่น้องที่สนิทกันส่วนอนาคตก็ยังไม่รู้สินะ
ที่ผมตอบว่ายังไม่มีอะไรเพราะว่าตัวผมเองด้วย
ที่ผมยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้แบบ อยากจะ มีแฟนขนาดนั้น

นี่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่จริงขึ้นมานอกจากแฟนคลับจะฟินแล้ว
นักข่าวก็ยังฟินนะเพราะว่าสัมภาษณ์ออกสื่อคู่กันเมื่อไหร่
โอ้โหม้วนกันเป็นแถวเลยนักข่าวของเรา
แต่จริงเนี่ยคุณผู้ชมรวมไปถึงแบบบรรดาชาวโซเชียลต่างนะ
เขายกให้ชิปปี้เป็นผู้หญิง สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ
บอกว่ายุคนี้สมัยนี้จะมารอให้ผู้ชายจีบเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
เราต้องจีบเขาก่อน ไม่เป็นไรเราต้องรุกแล้ว